บ้านกลุ่มนี้เขาออกไปจับปลาแล้วเอามาทำเมนูเด็ดตามฤดูกาลว่า
แต่ว่าเมนูเด็ดที่ว่าคืออะไรไปดูเลย
นี่ช่วงหน้าแรงแบบนี้
ชาวบ้านหลากหลายพื้นที่รวมถึงอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
สูบน้ำออกมาเพื่อทำการจับปลา
ปลาต่างเหล่านี้เนี่ยเอาไปประกอบอาหารทานกันในครอบครัว
ลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะจ๊ะถ้าเหลือเยอะหน่อยขายต่อได้อีกด้วย เยอะมาก ดีดี
คุณดูนี่คุณสมหวังฉัดดอนอายุห้าสิบแปดปีชาวบ้านหนองว่าสูบน้ำในสระที่กำลังจะแห้งขอดออก
เพื่อจับปลาไปทำอาหารเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มดแดงกำลังทำรังออกไข่
ก็เลยพากันไปสอยไข่มดแดงเก็บผักหวานป่ามาทำเมนูเด็ดที่หากินได้ยาก
นี่ผักหวานไม่ใช่สอยไข่มดแดง
สอยไข่มดแดงด้วยเอาผักหวานด้วยและก็จับปลาด้วย ค่ะ
เอามาทำเมนูปลาหลามผักหวานไข่มดแดง

เข้าป่าก็ได้ของวัตถุดิบครบเลยค่ะ
วิธีการทำเตรียมจัดหาวัตถุดิบ
ซึ่งเป็นปลาดุกปลาช่อนหรือปลาอะไร

เอาแบบปลาปลาเนื้อเยอะกล้างน้อย
ล้างทำความสะอาดแร่เนื้อเตรียมเอาไว้แบบนี้
จากนั้นเตรียมส่วนผสมผักหวานไข่มดแดงพร้อมกับผักดับคาวปลา
อย่างพวกผักชีลาวผักชีใบเลื่อยใบแมงลักต่าง

คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน

ริกแกงผงปรุงรสแล้วก็ใส่น้ำมะพร้าวนะคะ

ใส่น้ำมะพร้าวเพื่อเพิ่มความหอม

จากนั้นไปตัดลำไม้ไผ่อ่อน
และนำปลากับวัตถุดิบต่างมาทำการ

ลงไปเต็มกระบอกปั๊บแล้วก็จุกด้วยใบตอง

จากนั้น เอาไปย่างไฟค่ะ แล้ว

ย่างไฟหมุนไปให้มันสุกทั่วถึงกันทุกด้าน

ปลาหลามผักหวานไข่มดแดงนั่นเองล่ะค่ะ

เรียบร้อยวัตถุดิบหาได้ไม่ต้องเข้าตลาด
เข้าป่าได้วัตถุดิบทั้งหมดออกมาทำเลย
เอาจริงมันเป็นวัตถุดิบที่หายากราคาค่อนข้างสูง
แต่ด้วยความที่ว่าวิถีชีวิตเขาเป็นแบบนี้
เขาก็สามารถออกเข้าป่าออกไปหาทำทานกันในครอบครัวได้นะคะ
ก็เป็นวิถีชาวบ้านเขาเห็นไหม
นี่ไงเป็นแบบอาหารที่ถ้าเขาไปซื้อมันคนราคาแพงมากอะ
นะของดีทั้งนั้นเลยนะเอ้าดูเขากินแล้วเราก็ได้แต่กลืนน้ำลายไปก่อน
ตามเลยอะ ไปดู